ดูความคืบหน้าที่มีกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
แล้วก็ใช้มีดฟันชายพิการจนเสียชีวิตนะคะ

ส่วนอีกคนนึงยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ที่สำคัญสี่ในหกค่ะ
ปรากฏว่าเป็นลูกหลานข้าราชการตำรวจด้วยนะคะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ประชุมร่วมกับตำรวจนครบาลโชคชัย

ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายสมเกียจศรีจันทร์
ชายพิการจนเสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
จากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนมาแถลงข่าว
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนายอัครเดชทัศนะ

ส่วนผู้ต้องหาคนที่หกนายพีรพลยศพงศ์อนันต์
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
นายอนัญชัยชายเดชผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณหน้าร้าน
แล้วก็แซวนายสมเกียจในเรื่องของความบกพร่องทางร่างกาย
หรือว่าในเรื่องของความพิการนะคะทำให้มีปากเสียงกัน
จากนั้นวัยรุ่นทั้งสี่ก็โทรศัพท์เรียกเพื่อนมาอีกสองคนพร้อมกับอาวุธมีดค่ะ
ซึ่งหนึ่งในสองก็อ้างว่าตัวเองเป็นลูกตำรวจ
จากนั้นก็เข้ามารุมทำร้ายนายสมเกียจจนเสียชีวิต
พอตำรวจมาเนี่ย ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะ กลัวนะครับ
พอวางอาวุธลงแล้วเนี่ยปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็ได้เข้าไปหาอีกคนนึง
ที่กำลังจะหยิบก้อนหินเนี่ยแบบขว้างเนี่ยนะครับเพื่อให้หมอบลง
ในขณะเดียวกันเนี่ย มีผู้ต้องหาอยู่สองคนเนี่ยที่โดนฟันนะครับ
มีเพื่อนเนี่ยบอกว่าให้ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปนะครับตอนหลังก็จับได้
จับได้แต่ ว่าไม่โดนคุมขัง จับได้ไม่โดนคุมขัง
ซึ่งตอนนี้ต้องร้องขอความเป็นธรรมด้วย
ด้านของนายเมธัศนผลประเสริฐหลานผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนายสมเกียจไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
จนกระทั่งวันเกิดเหตุนายสมเกียจมาบอกค่ะว่า

ซึ่งนายสมเกียจอยากที่จะให้วัยรุ่นมาขอโทษ
เพราะว่าพูดจาเชิงดูถูกแล้วก็เชิงดูหมินในแง่ของความพิการของตัวเอง
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นต่อมาเข้ามาหาเรื่องที่ร้านเลยค่ะ

ขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเองเข้าไปห้ามแล้วนะคะ
แต่ก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้อาวุธมีดชี้หน้าแล้วก็ขู่จะทำร้าย
รวมถึงก็เห็นว่าคนร้ายที่ใส่เสื้อสีแดงนี่แหละค่ะ
ใช้มีดแทงที่บริเวณลำคอของนายสมเกียจจนเสียชีวิตแล้ว
ในหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาเนี่ย อ้างว่าเป็นลูกตำรวจ
ผมเขาบอกว่าไปหยิบปืนใต้เบาะรถมา
ผมก็ไปบอกเขาดีไปคุยกับเขาดีบอก
พี่น้องใจเย็นมันเรื่องแค่นี้เอง
มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันมากมาย
ตอนนี้พี่โทรหาตำรวจแล้วโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว
เขาบอกเออดี พ่อเป็นตำรวจ
ไม่แน่ใจเขาบอกสารวัตรอะไรสักอย่างอยู่สอน
นี่แหละบอกเรียกมาเลยไม่กลัวพูดอย่างนี้
นายตำรวจแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับ
ช่วยคนตายหน่อยครับเขาไม่ทำอะไรผิดเลย
ซึ่งในคดีนี้อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าสองในหกเนี่ย
เป็นลูกหลานข้าราชการตำรวจด้วย
ทางด้านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เลยยืนยันขออภัยสี่ในหกนะคะไม่ใช่สองในหก
ในหกเป็นลูกหลานข้าราชการตำรวจ
พลตำรวจโทสานิทบอกเลยว่าไม่ต้องกังวล
ในเรื่องของการดำเนินคดีจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายตามข้อเท็จจริง
ทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่มีการละเว้นค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาบุกรุกพร้อมกับเร่งสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนำมาประกอบหลักฐานเอาผิดกับกลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะ